ล่าสุดที่บุรีรำคุณผู้ชมคะอารมณ์เดียวกันเลยค่ะ
ดื่มเหล้าจนเมามีปัญหาทะเลาะกับน้าสาว
เครียดไม่รู้จะระบายออกยังไงใช้ลูกปืนเป็นทางระบายค่ะ
ไปเอาปืนของพ่อที่เป็นอดีตตำรวจมาแล้วยิงขึ้นฟ้าเป็นสิบนัดคุณผู้ชม
โอ้โห คือสิ่งหนึ่งที่ต้องบอกไว้ตรงนี้
ลูกกระสุนเวลามันขึ้นฟ้าไปแล้วเนี่ยมันไม่ได้หายไปกับกลีบเมฆนะคะ
ถูกต้อง พอมันขึ้นไปจนหมดแรงอะมันตกลงมา
แล้วมันก็เคยมีเหตุการณ์ที่คนยิงปืนขึ้นฟ้าแล้วก็ทำให้คนเสียชีวิตมาแล้ว
ใช่ค่ะแล้วยิงเป็นสิบนัดแบบนี้โอ้โหคนขวัญเสียกันหมดนะคะ
ไม่มีใครกล้าออกจากบ้านญาติพี่น้องเนี่ยค่ะโทรตามตำรวจกันมาเลยนะคะ
เนี่ยค่ะตำรวจก็ยกขยงกันมาเลยค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายสามโมงนะคะ
ในตำบลนางรองจังหวัดบุรีรำพอชาวบ้านโทรแจ้งตำรวจ
ตำรวจก็มากันเลยค่ะตำรวจก็หนักใจเหมือนกันนะ
ได้ยินว่ามีคนยิงปืนเนี่ยตำรวจก็กุมขมับแล้วอะ
ค่ะ ร้อยตำรวจเอกวรานนท์อุ้มรำรองสารวัตรป้องกันปราบปรามสภ.นางรองค่ะ
นำชุดสายตรวจเดินทางไปตรวจสอบลักษณะบ้านเนี่ยเป็นบ้านชั้นเดียวอย่างที่คุณผู้ชมเห็น
แต่มีรั้วรอบขอบชิดจังหวะที่ตำรวจกำลังจะเข้าไปเจรจาค่ะ
มีเสียงปั้งปั้งปั้งออกมาอีกเจ็ดนัด ตำรวจก็ตำรวจเถอะ
ต้องประเมินสถานการณ์ก่อนเลยค่ะร้อยตำรวจเอกวรานนท์เลยบอกว่าเดี๋ยวก่อน
เอากำลังถอยห่องออกมาจากบ้านก่อนดีกว่าแล้วก็วิทยุขอกำลังเสริม
กันพื้นที่โดยรอบให้ประชาชนออกห่างจากจุดเกิดเหตุทันทีเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความสูญเสียหรือว่าให้ใครได้รับอันตรายนะคะ
สักพักหนึ่งพันตำรวจโทรังศิวัฒน์กังสรานนท์สารวัตรสอบสวน
ก็นำกำลังเสริมมาถึงจุดเกิดเหตุมาพร้อมกับชุดสืบสวนนะคะ
ก็บุกเข้าไปปิดล้อมบ้านเลยพยายามที่จะเจรจากลายเกลี่ยเกลี้ยกล่อมผู้ก่อเหตุ
ทราบชื่อต่อมาก็คือนายจักริดสงกูลหรือว่านายมาศอายุสามสิบเอ็ดปีค่ะ
เขาตะโกนออกมาจากในบ้านนะคะบอกตำรวจบอกว่าอย่าทำร้ายผม
ผมเคยเป็นทหารเกณฑ์ที่ทำเนี่ยแค่ระบายอารมณ์เท่านั้น
ตำรวจเขาก็เลยพยายามเจรจาเพราะว่าดูแล้วก็คุยโต้ตอบกันได้
น่าจะคุยรู้เรื่อง ให้วางปืนแต่นายมาสไม่ยอมตอบเลยค่ะ
หลังจากที่บอกความต้องการของตัวเองมาว่าอย่าทำร้ายเขา
หลังจากนั้นไม่ตอบไม่คุยกับตำรวจเลยเจ้าหน้าที่เขาก็ประเมินสถานการณ์แล้ว
ก็เลยคิดว่ายังไม่บุกเข้าไปดีกว่าเพราะในมาตรมีอาวุธ
ก็ยังคงปิดล้อมแล้วก็พยายามหาช่องทางเข้าประชิดบ้าน
แล้วก็พยายามพูดคุยกับนายมาตรเป็นระยะระยะจนกระทั่งสองชั่วโมงผ่านไปค่ะ
นายมาสถึงยอมวางอาวุธแล้วก็เดินออกมาจากบ้าน
ตำรวจถึงเข้าไปล็อกตัวได้อะค่ะ
นี่ค่ะ คนนี้แหละค่ะนายมาส
พอตำรวจเข้าไปรวบตัวได้ปุ๊บตำรวจก็ต้องเข้าไปตรวจสอบภายในบ้านก่อนเลยนะคะ
เจอปืนขนาดเก้ามอมอค่ะแล้วก็ปลอกกระสุนปืนสิบหกปลอก
แถมยังมีปืนลูกซองยาวอีกหนึ่งกระบอกด้วยนะคะ
ตำรวจก็เก็บมาเป็นหลักฐานไว้ตรวจสอบทั้งหมด สอบสวนเบื้องต้นในมาดเขาก็บอกว่า
เขากินเหล้าไปสองขวด เมาหนักมาก แล้วก็ไปยืมรถกระบะของน้าสาวคนนึง
มาขนเปรย์นอนทีนี้มีน้าสาวอีกคนนึงค่ะ
โทรศัพท์มาเร่งบอกว่าให้รีบตัดต้นไม้ข้างบ้านหน่อยจะได้สร้างบ้าน
เขาก็อะเอาต้นไม้ที่ตัดแล้วเนี่ยแล้วก็กิ่งไม้ไปใส่ในรถกระบะคันนั้นแหละ
ทีนี้ปรากฏว่าน้าสาวที่เป็นเจ้าของรถมาเห็นก็เลยต่อว่าเขา
ทะเลาะกันรุนแรงประกอบกับตัวเองก็เมาด้วยนะคะ
น้าสาวก็ดูท่าแล้วเหมือนไม่ปลอดภัยเพราะในมาตรดูคลุ้มคลั่งดูเมา
วิ่งหนีออกจากบ้านนายมาสก็เลยเครียด
หยิบปืนเก้ามอมอของพ่อที่เป็นอดีตตำรวจนะคะ
ยิงขึ้นฟ้าไปหลายนัดญาติพี่น้องนี่แหละค่ะ
ที่เป็นคนกดหนึ่งเก้าหนึ่งโทรแจ้งตำรวจบอกว่า
ช่วยมาระงับเหตุที พอตำรวจควบคุมสถานการณ์ได้

เรื่องราวก็เป็นตามที่ได้พูดคุยกับญาติเอาไว้นะคะ
ก็คือน้าเนี่ยที่ต่อว่าในมาตรเพราะว่า
กลัวว่ารถจะเป็นรอยเสียหายจากการที่เอาไปขนต้นไม้กิ่งไม้

แต่พอเมาแล้วอารมณ์ความรู้สึกมันพรุ่งพลาดนะคะ

ก็ ตรงนี้เขาเครียดอะไรของผมเนี่ยครับแต่บอกผมก็ยืนยันว่าผมไม่ได้ไปเลียนแบบจากจ่าข้างเลย ครับ เราเครียดใช่ไหม ครับ เครียดเรื่องอะไร

กลัวเขากลัวว่าสีรถเขาอยู่เป็นรอยอะไรอย่างนี้ผมก็ไม่ได้
ไม่ให้สีรถก็ไปลอยหรอกครับ
พอโมโหเขามาว่าผมผมก็ทนไม่ได้ผมก็เป็นคนทนอะไรไม่ได้
ซึ่งพอสอบสวนต่อไปเนี่ยนะคะที่ว่าพ่อเป็นอดีตตำรวจใช่ไหมคะ

ส่วนคุณแม่เนี่ยเป็นครูทั้งสองอยู่ที่กรุงเทพนะคะ
มาสก็คืออยู่บ้านคนเดียวมีอาชีพเลี้ยงวัวอยู่ข้างบ้าน
แล้วก็เกิดเป็นเหตุทะเลาะกันแบบนี้ตำรวจก็ตั้งไปสองข้อหาค่ะ
มีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็ยิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
ทีนี้เรามีโอกาสไปคุยกับนายสำรวยแดงชาติ
ตาของนายมาสนะคะคุณตาแกอายุแปดสิบสี่แล้วล่ะ
บ้านก็อยู่ใกล้กันคุณตาแกบอกว่า
จริงแล้วเนี่ยหลานแกปกติเป็นคนดีนะ

เวลามีงานเลี้ยงดื่มเหล้าเมากี่ทีก็ไม่เคยเห็นโวยวายแบบนี้
เลยไม่รู้ว่าโมโหเรื่องอะไร
อยู่ตาได้ยินเสียงปืนดังหลายนัด
ทุกคนก็รีบหลบเอาตัวรอดเพราะว่านอกจากเสียงปืนแล้วเนี่ย
มีเสียงตะโกนด่าออกมาด้วยบอกว่าจะฆ่าให้หมด

ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเพื่อนของคนก่อเหตุเนี่ยเล่าให้ฟังนะคะ
ช่วงเวลาประมาณเกือบสี่โมงเย็น
ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นประมาณ สี่ถึงห้า นัด
ตอนแรกนึกว่าเป็นเสียงประทัดค่ะ
แล้วก็เห็นรถตำรวจเห็นรถกู้ภัย
วิ่งเข้าไปในซอยบ้านที่เกิดเหตุ
ไม่ถึงห้านาทีเสียงปืนดังขึ้นอีกหลายนัดนะคะ
ตอนแรกไม่คิดเลยจริงว่าจะเป็นฝีมือของนายจักริด
เพราะว่าปกติเป็นคนเงียบไม่มีปัญหากับใคร
ไม่ใช่คนเกเรแต่เพื่อนกับญาติบอกว่า
นายจักริดเพิ่งไปศักยันต์มาเต็มหลังเมื่อสักครู่เห็นไหมคะ
ที่หลังของคนก่อเหตุอะศักยันต์เต็มเลย

ศักยันต์แล้วต้องมายิงปืนขึ้นฟ้าแล้วต้องมาเมามันไม่น่าจะใช่

อาจจะของขึ้นเพื่อนบ้านบอกแบบนี้

เพราะว่าเพิ่งเห็นข่าวกราดยิงที่โคราช
แล้วพอได้ยินเสียงปืนทีไรเนี่ยคนยังหวาดภาวะค่ะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงเพื่อนผู้ก่อเหตุหน่อยนะคะ ก็พากันตัดไม้ขนไม้ไปทิ้งขนไม้ไปทิ้งเสร็จก็ซื้อเหล้ามากินกัน ซื้อเหล้ามากิน
ขึ้นแล้วมั้งเขายายเขาก็ไม่รู้อะ ใช่เพราะว่าเขาเห็นแต่รอยสัก ใช่ค่ะ ใช่เขาก็เลยถามยายเขาเขา
ไม่เกี่ยวกับรอยสักหรอกค่ะเกี่ยวกับความไม่มีสติแล้วก็ความเมาด้วยนะคะ
ไม่อยากให้ใครใช้การยิงปืนเป็นการระบายอารมณ์หรือเป็นทางออกของเรื่องอะไรก็แล้วแต่
เพราะเหตุการณ์นี้โดนไปแค่สองข้อหามีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ยิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรแต่กระสุนที่ยิงไปเป็นสิบนัดน่ะ ยังไม่รู้ไปตกที่หลังคา บ้านไหน ใช่ ค่ะอืม
ไปโดนทรัพย์สินของใครเสียหายบ้างถ้าไปโดนคนจนเขาเจ็บจนเขาตายโอ้โหมันควรจะข้อหานักกว่านี้
ใช่ค่ะก็อยากให้ดูไว้เป็นบทเรียนเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าลูกปืนยิงออกไปแล้วเนี่ย
แค่ไม่ได้เล็งไปที่คนไม่ได้แปลว่ามันจะไม่ทำให้คนตายนะคะ อืม นะคะ